โอ้ยังต่อกันที่เรื่องของดวงเรื่องของเลขนี่แหละนะ
ช่วงนี้หลายคนก็ไปขอเลขกันเยอะ
นอกจากขอที่ต้นคำชโนธแล้วนะคะ

ไปดูกันหน่อยว่าเยอะแค่ไหน
สามัคคีกันมากเลยขอบอก
นี่นะคุณป้าเอาชี้ชี้ให้ดู
ป้าชี้แล้วพูดด้วยค่ะ

เหมือนคุณผู้ชมได้ยินชัดไหม

ใครตั้งใจฟังใครก็ได้คนนั้นแหละนะ

เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไร ชัด
เออ

เขานับคิวอะไรหรือเปล่าคุณ เป็นบรรยากาศ

นี่แหละถูวนรูปแบบนี้แหละค่ะ

ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสันคบุรีจังหวัดชัยนาธค่ะ
บรรดานักเสี่ยงโชคทั้งหญิงทั้งชายก็เดินทางไปขอเลขนำโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนทองศรีสบายทองกลิ่น

แต่ว่าไปหาเจ้าแม่ตะเคียนกันเยอะนะคะ
บางคนเนี่ยดูด้วยสายตารูปดูแล้วยังไม่หนำใจ
ขอแชะกลับไปดูต่อที่บ้านหน่อยนะคะ

มีใครเห็นเลขอะไรบ้างหรือเปล่า

จากนักเสี่ยงโชคจะมาขอเลขเด็ดแล้วค่ะ
ยังมีผู้ที่โชคดีในงวดที่ผ่านมานะคุณชนะคุณใบตอง เขาโชคดีจากการมาขอเลขเนี่ยย้อนกลับมาแก้บนเนี่ยแหละจ้างเครื่องดนตรีรำแก้บนไปด้วยเอาไปดูบรรย ครับ
แต่สังเกตสังเกตคุณผู้หญิงคนนี้อะไรคะเมื่อกี้ฟ้อนรำอยู่ดี
ทำไมตอนนี้แสดงลีลาท่าทางดูแบบถมึงถึงขึ้นมาตาขวางขึ้นมา
จนคุณป้าข้างนี่ต้องยกมือไหว้เลยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านั่นคือปฏิหารเจ้าแม่ตะเคียนทองสีสบายทองกลิ่น

เขาบอกเขาว่าเขาเชื่อว่าเป็นเจ้าแม่มาประทับร่าง เขาก็เป็นผู้โชคดีไงจากการที่มาขอเลขกับเจ้าแม่นี้นะคะ
บางคนเพิ่งมาขอเป็นครั้งแรกนะบางคนก็มาหลายครั้งแล้วก่อนแล้ว
จะเชื่อกันไปแล้วคนที่มาเจอต้นตะเคียนนี้นะคะแต่ละคนก็มีชื่อเรียกหลากหลายกันไปค่ะ
บางคนก็แหม่ดูแล้วก็ลายตานะไม่รู้จะเลือกเลขอะไรดีก็คิดดูดีแล้วกัน
สุดท้าย ไม่รู้จะเลือกเลขอะไรหันไปเกรงเลขวันคล้ายวันเกิดของพระประหลัดสัญชัยอภิพัฒโธ
เจ้าอาวาสวัดโพธารามนะคะแล้วก็เลขอายุสามสิบแปดปีไม่รู้แหละเลขอะไร
อะไรคือสามแปด อะไรคือเลข สามแปด วันคล้ายวันเกิดยี่สิบห้า แล้วก็อายุสามสิบ
เราได้เลขกันเยอะเลยนะฟังเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นับอะไรกันไปเยอะเลยนะคะฟั